เดี๋ยววันจันทร์ที่จะถึงเนี้ยค่ะสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลออก
ลอตเตอรี่งวดสุดท้ายของปีนี้ ก็เลยอยากจะให้คุณผู้ชมทุกคนครับ
รวยส่งท้ายปีก่อนที่จะไปลุ้นกันใหม่ในงวดต่อไปปีหน้า
เราไปขอโชคขอลาบกันหน่อยนะคะอืมพาไปที่บ้านเลขที่หกหมู่ห้า
ซอยสามถนนสายหนองกระทูบ้านดอนพรมตำบลหนองบ่ออำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
ชาวบ้านก็ไปดูแผ่นไม้สัก ที่ทำเป็นโต๊ะเหมือนโต๊ะกินข้าวอะค่ะครับ
ทุกคนเห็นแล้วตกใจเพราะนี่เหมือนหน้าคนไหมคะ นี่ไง เออ
คล้ายหน้าผู้หญิงครับเขาเลยว่ากันว่านี่เป็นนางไม้อืม
สถิตอยู่ในแผ่นไม้สัก ชาวบ้านก็เลยนำทูบเทียนดอกไม้ไปกราบไหว้น้ำแดงไปถวายขอโชคขอลาบนะคะ ครับ
นายรุ่งโรธเพชรคงทองอายุสี่สิบเจ็ดเจ้าของบ้านบอกว่าเขาว่าเป็นช่างไม้
ก่อนหน้านี้ทางคณะกรรมการศึกษาโรงเรียนวัดดอนสุโขที่อำเภออูทองจังหวัดสุพรรณบุรี
ก็นำไม้สักจากเรือนไทยเก่าในจังหวัดกาญจนบุรีมาว่าจ้างให้ต่อเป็นโต๊ะกินข้าวสำหรับนักเรียน
กว้างหกสิบเซนติเมตรยาวร้อยสิบแปดเซนติเมตรสิบเจ็ดตัว
แต่ละตัวจะนำไม้ขนาดสิบสองเซนติเมตรห้าแผ่นมาต่อกัน
โต๊ะอาหารตอนแรกก็ไม่ได้สังเกตเห็นอะไรความแปลกหรอกนะคะ
อืมคืนวันที่ยี่สิบห้าธันวาคมที่ผ่านมาเป็นวันพระเขาหลับแล้วฝันเห็นผู้หญิงสวยเลย
ผมยาวใส่ชุดไทยโบราณสีทองมาคุยด้วยแล้วก็บอกว่าให้เก็บโต๊ะตัวที่สิบเจ็ดเอาไว้นะ
ที่เพิ่งต่อเสร็จเป็นตัวสุดท้ายให้เอาไว้ที่ต้นมะขามหน้าบ้านแล้วจะโชคดี
นี่คือฝันนะแล้วยังไม่เห็นนะว่าต้นที่สิบเจ็ดโต๊ะตัวที่สิบเจ็ดมันเป็นยังไง
พอไปดูโต๊ะตัวที่สิบเจ็ด เป็นอย่างเงี้ยเป็นหน้าคนอะ เป็นยังไงฮะ อืม
เขาก็เลยนำมาวางไว้ที่ต้นมะขามหน้าบ้านจริง
จุดทูปเทียนนำดอกไม้มากราบไหว้คนก็มาดูกันเยอะนะคะ
ก็เลยบอกว่านี่เป็นนางไม้เจ้าแม่สักทองหรือเปล่าที่สิงสถิตอยู่ที่โต๊ะตัวนี้ค่ะ
มีผู้ที่ไปพบต้นปามต้นหนึ่งนะฮะอยู่ในสวนปามของชาวบ้านที่บริเวณท่าเรือเก่า
เกาะนาคีอำเภอบ้านดุงอ่าเขาบอกว่าต้นปามต้นนี้เนี่ย
อยู่ใกล้ใกล้กับท่าเรือที่จะข้ามไปกราบไหว้เจ้าแม่นาคี นี่ครับมองไปที่
ยอดเนี่ยคล้ายกับเสียญพญานาค ทีนี้พอชาวบ้านรู้ข่าวก็เลยมากันใหญ่เลยฮะ
อ่าบอกว่าต้องมาขอโชคขอลาบกันหน่อยก่อนที่ลอตเตอรี่จะออก
งวดนี้ออกสามสิบธันวาคมนะฮะ มีคนที่เห็นนะบอกว่า
ก่อนที่เธอจะมาเห็นยอดปามคล้ายกับเสียญพญานาคต้นนี้นะ
อ่าฝันเห็นผู้หญิงแต่งตัวชุดไทยสีเขียวสวยมาก อ่ามาขอ ขึ้นมาอยู่อาศัยด้วยตรงจุดนี้
พอตื่นเช้าขึ้นมาก็มีคนมาพบต้นปามที่สวนของเธอ ค่ะ
บอกว่าอุ้ยทำไมเสียนเหมือนพญานาค ก็เลยรู้สึกว่าโอ้โหมันน่าประหลาดใจมาก
เพราะเมื่อคืนเนี่ยฝันแบบนี้เลยตื่นมามีคนมาเห็นต้นปามที่สวนเนี่ย
มียอดขึ้นมาเหมือนเป็นเสียญพญานาคนี่ครับ อืม อ่า
ทีนี้ไปดูฝากฝั่งคนบันเทิงเจ้าเดิมเจ้าประจำค่ะ ครับ
นักร้องลูกทุ่งคุณมนต์สิทธิ์คำสร้อยนะคะโพสต์ภาพลอตเตอรี่
กลับหัวห้าชุดก็หลากหลายตัวเลขอะค่ะ ครับ
แล้วก็มีข้อความบอกว่างงไหมครับดูเองเลยครับ
ใช้วิจารณญาณในการรับชมผมซื้อแล้วลอตเตอรี่
ซื้อมาจากบ้านโนนหนองบัวอำเภอศรีเมืองใหม่จังหวัดอุบลราชธานี
เฮงรวยกันนะครับปีใหม่นี้นี่ ต้องไปกลับหัวดู โอ้นี่ต้อง
แล้วถ้ากลับหัวลอตเตอรี่พี่มนต์สิทธิ์ก็จะกลับหัวอีก โอ้ดูกัน
จะดูลอตเตอรี่หรือจะดูหน้าพี่มนต์สิทธิ์ให้เลือกเอาจะดูเลขหรือจะดูหน้า
ช่วงนี้ดูเลขไปก่อนฮะ ลูกทุ่งสาวรุ่นน้องค่ะลำไยหายทองคำ
ถอยรถป้ายแดง ทะเบียนรถยอยักษ์เก้าเจ็ดสามหนึ่งกรุงเทพ ครับ
เป็นของขวัญให้กับคุณแม่ของขวัญวันเกิดนะคะ อื
ส่วนใหญ่ก็ป้ายแดงเขาก็ชอบซื้อลอตเตอรี่แหละอ่าใช่ครับอ่า
ก็ตามจนกว่าจะถูก ครับ